เช้าเมื่อวานนี้มันมีไฟไหม้ที่ตลาดจุ๊บแจง
ทีนี้เนี่ยมีเป็นร้านร้านขายของชำร้านหนึ่งนะโอ้โห
เจ้าของเขาหวงของอันนี้มาก
พยายามจะฝ่ากองเพลิงเข้าไปให้ได้
รักเหมือนลูกอะสามชีวิตเนี่ย มีแมวกี่ตัวพี่อยู่ข้างในอะ มีแมวสาม สามตัว
มันช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่าไฟมันลุกเนี่ยเข้าไปมันมันมีแก๊สมีอะไรอยู่ด้วย
ใช่ มันอันตรายนะพี่เนาะ อันตรายเพราะเราต้องเอาชี
พี่เอ๊คือพี่ผู้หญิงเสื้อฟ้านะ
คุณผู้ชมที่ผมสั้นนั่นน่ะคือพยายามจะฝ่ากองเพลิงไปให้ได้

พี่ยาตรงนั้นมันมีถังแก๊สมีอะไรด้วยเดี๋ยวมันบึ้มบั้มขึ้น
มาฮะแล้วมีแมวสามตัวที่พี่เขาเลี้ยง
ไว้โอ้โหรักเหมือนลูกติดอยู่ใน
นั้นครับตำรวจนอกเครื่องแบบก็ห้ามปรามเหตุเกิดสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้ครับหลังจากมีไฟไหม้ที่ตลาดจุ๊บแจงเนี่ย
ค่ายที่ระยองต้นเพลิงคือร้านมือถือนะ
ร้านขายมือถือแต่มันลามไปติดร้านขายของชำ

สุดท้ายแล้วไปช่วยมาได้ครับ

ตอนไฟไหม้ห่วงอย่างเดียวห่วงแมวนี่แหละ

นี่นี่อุ้มมาได้แล้วครับ

พี่เอ๊ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยที่ช่วยเหลือแมวของเธอมาได้
สาเหตุของเพลิงไหม้เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่า

แต่เดี๋ยวจะตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงให้มันแน่ชัดต่อไป

บอกว่าระบบเซฟตี้ของตลาดไม่ค่อยดี

ไม่รู้ว่าสิว่าใครจะรับผิดชอบความเสียหายที่มันเกิดขึ้นครับ
โอ้เนี่ยร้านอื่นร้องไห้เลยฮะ